ครับคุณผู้ชมเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะเลขท้ายสามตัวนะครับแปดสองแปดแล้วก็ศูนย์หนึ่งแปดนะครับ
เลขหน้าสามตัวเก้าสี่เก้าแล้วก็หกหกเก้า ส่วนรางวัลที่หนึ่งครับเก้าหกสอง ห้าสองหก นี่เก้าหกสองห้าสองหกนะครับ
เมื่อวานจะบอกห้าสองแปดเหรอ เหรอเหรอผัดไทยที่คุณนายผัดไทยเขาฝันเว้ย ใช่แม่ พลาดไปนิดเดียวเองนี่
เอออะไรนั่นน่ะ ห้าสองแปด คุณผัดไทยบอกทุกคนตั้งแต่เช้าทุกคนก็ซื้อตามหมด
โดนสิ ห้าสองแปดออกห้าสองหก น่าเจ็บใจเนาะ โดนกิน
แต่คนก็ถูกกันเยอะคุณแม่ที่บ้านหนูก็ถูกกันเยอะ
เราต้องบวกไปสองเหรอ ไม่บวกไปสองเพราะว่าปีนี้เป็นปีมหามงคล
ก็พอพอออกแล้วก็คิดกัน คิดกันเองก็ใช่ไง

แล้วหล่อนเอาอะไรมาใส่หัวหล่อนเต็มไปหมดอะนะ

เอาพวงมาลัยมาใส่หัวเพื่อขอโทษ

แต่เลขไอ้ไข่ก็เกือบถูกอยู่นะคุณแม่

ที่มีเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหม้อหม้อน้ำมนต์น่ะ

รู้ดีกันจังเลยที่นั่นแม่นที่นี่แม่น ใช่ไหม ใช่
วันนั้นพี่หนุ่มเห็นเลขพี่หนุ่มไม่ยอมบอก

เห็นไหม เลขสรุปเป็นที่ใบ้ออกเหมือนกันเหรอ ใช่ใช่
ไอ้ตอนที่เราดูจาก ที่วันนั้นที่พี่หนุ่มจดแล้วไม่บอกไม่บอกใคร

หก อืม ไหน เธอซื้อโต๊ะเต็ง

ที่มีข่าวแล้วพี่หนุ่มบอกว่าผมเห็นแต่ผมไม่บอกใคร

ไม่อย่างนี้ก็เธอซื้อขนาดนั้นมันก็ต้องถูก

ใช่นี่ผมจดเอาไว้ผมจะไปซื้อเลขอะไร
เข้าใจไหมผมจำได้ผมจด พี่หนุ่มบอกไง

ไม่มันจะต้องเอาสามตัวสิเธอจะไปเอาไมค์เจ็ดหนึ่งอะไรอย่างนี้
เอาเจ็ดหนึ่งก็เลขท้ายสองตัว ไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ เลขท้ายสองตัวเลย
ผมซื้อไม่ค่อยเป็นผมซื้อเป็นแต่สองตัว ก็คือเลขท้ายสองตัว

ไม่ใช่ข้างล่างสิข้างล่างก็ติดคุกสิ

ข่าวกันดีกว่าไหมคุณนะฮะเรื่องโจถูกจับไม่มีใบขับขี่เนี่ย
เรื่องนี้ไปเกิดขึ้นแถวคลองตัน นะฮะก็คือมีวัยรุ่นคนหนึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไป อืม
นี่คนนี้นะฮะอยู่ในนั้นเลยเนี่ยนะครับ
คนนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าเขาเนี่ยถูกตำรวจเรียกขอตรวจใบขับขี่
ปรากฏเขาไม่มีไปขับขี่ตำรวจก็เลยบอกว่าไปไปขึ้นเกาะตรงนี้ก่อน
ปรากฏหลังจากนั้นมีการประทะคารมนะฮะ
คือคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเป็นคลิปที่ มีความยาวประมาณสี่นาทีฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสนคลองตันเขาจับกลุ่มชายคนหนึ่งที่ไม่มีใบขับขี่นะครับซึ่งขณะจับกลุ่มนั้นชายคนดังกล่าวเนี่ยมีอาการเกลี้ยกล่อมครับ
ที่ตำรวจนั้นแตะเนื้อต้องตัวพร้อมทั้งใช้คำไม่สุภาพพูดจากับตำรวจนะครับ ซึ่งระหว่างที่ชายคนดังกล่าวอารมณ์ร้อนตำรวจเองก็พยายามบอกว่าให้ใจเย็นๆก่อนที่สุดท้ายจะถูกควบคุมตัวไปที่โรงพักครับ

แตกเหมือนกันนะคิดว่าไวกว่าก็ลองดูก็ไม่ได้ว่ากัน ก็ไม่ได้ว่ากัน ก็ไม่ได้ว่า กูแค่ไม่มีใบขับขี่มึงจะเอาอะไรกูนักหนา พูดดีพูดดี ใจเย็นใจจะพูด ใจดี เอาดูเห็นกันเป็นการ ไปไปมึงไปมึงไปเดี๋ยวกูเอามาให้ พูดดีพูดดี

อ้วนขนาดนี้เนี่ยจะจับโจรที่ไหนทัน ถามดิ พูดเรื่องจริงรับได้เปล่า
อย่ามองคนที่อายุผมบอกให้มองที่นี่ชี้ไปที่หัวตัวเอง
จึ๊กจึ๊กจึ๊กจึ๊กที่หัวตัวเอง
ผมไม่ต้องพึ่งหมอที่โรงพยาบาลด้วยมาแตะอะไรผม
ผมสู้นะผมตกใจผมต่อยนะผมแค่ไม่มีใบขับขี่
ผมไม่สนนะต่อยก็แตกเหมือนกันคิดว่าไวกว่าก็ลองดู

กูเนี่ยแค่ไม่มีใบขับขี่จะเอาอะไรนักหนา
เขาว่างั้นถ่ายไปเถอะถ่ายไปก็เท่านั้นแหละ
หมิ่นอะไรพูดลอยๆเฉยๆหมาดันเอาไปเข้าหูเอง

กฎหมายเล่นกับกูได้กูเรียนจบมาจะเล่นบ้าง
จะตบให้ดาวกระเด็นเลย ตบ

พูดอย่างนี้มีคลิปทุกอย่างเป็นพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับ

ล่าสุดครับทีมข่าวนะฮะ
ติดต่อไปยังพันธบรวจโทธนเมฆวิจิตจริยาครับ
เป็นรองภูมิกับจราจรสนคลองตัน

บอกว่าวันเกิดเหตุนั้นได้มีเจ้าหน้าที่ประมาณสี่นายนะครับ
ก็ได้ว่าได้มีการเรียกผู้ต้องสงสัยตรวจรถจักรยานยนต์นะฮะ

แผ่นป้ายทะเบียนเลขที่พอพานคอควายขอไข่หนึ่งเก้าหนึ่งกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ

ใบขับขี่ก็ไม่มีนะฮะ
จนสุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องเหตุการณ์อย่างในคลิปนี่แหละฮะ

แม่ของผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็ไปที่โรงพักทันที
เขาก็บอกลูกชายเขาเนี่ยมีการ ทางจิต
เคยไปหาหมอรักษามาแล้ว

ว่าอย่างนั้นทางตำรวจเขาก็เลยบอกว่า
ถ้ามีอาการทางจิตเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลย
ไปเอาหลักฐานมาจากโรงพยาบาลแล้วกัน

เพราะส่งฟ้องสี่คดี
ก็หมินเจ้าพนักงานด้วย
เนี่ยนะฮะไม่มีใบ ขับขี่ ไม่ สวมหมวกกันน็อกใบ ขับขี่ ด้วย

พอหลังจากที่มีข่าวมาว่าตัวแม่ของเขาเนี่ยบอกว่า

แหล่งข่าวรายหนึ่งเนี่ยนะครับเผยว่าที่มีกระแสข่าวว่าคนคนนี้สติไม่ดี
ก็คาดนะครับว่าไม่น่าจะใช่เอาอย่างนี้ดีกว่าปกติหรือไม่ปกติ
เราก็น่าจะดูรู้ ผู้ชายคนนี้จีบผู้หญิงจนเป็นแฟนกัน
คิดเอาเองว่าผู้ชายคนนี้ ปกติหรือไม่ป่วยทางจิตหรือเปล่า
เขาบอกมาอย่างนั้น อ๋อโอเคก็มีแฟนมาด้วย
ไม่พกใบขับขี่ไม่พกสำเนาทะเบียนรถไม่สวมหมวกนิรภัย
หมินประมาทเจ้าพนักงาน
เป็นเพจของเฮียเขาลงมาเขาเป็นคนเปิดเรื่องนี้นะฮะเพจเฮีย
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เห็ดเพาะนะมันจะมีเห็ดเพาะที่ทางภาคเหนือก็จะเป็นอีกแบบนึง
เห็ดเพาะทางอีสานรสชาติก็จะเป็นอีกแบบนึงตอนนี้ถ้าสมมุติใครไปทางโอเคล่ะ
ไปไปภาคอีสานตอนบนไปสกลนครไปเลยไปอะไรเงี้ย
ก็จะได้กินเห็ดเพาะทางอีสาน เห็ดเพาะเห็ดเพาะทางเหนือ ครับ เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะ เห็ดเพาะไม่ได้นะ เออเออ เห็ดเพาะทางเหนือออกยัง
ออกแล้วคุณแม่ ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดที่ที่ตลาดที่แม่หนูขายอยู่เนี่ย เหรอตอนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ มันอร่อย มันอร่อยจริงๆแหละ แต่ถ้าตอนนี้เวลาที่เขาไปซื้อของป่า
เวลาที่เราจะซื้อของกลับมาเนี่ยเขาก็จะต้องซื้อเห็ดเพาะเนาะช่วงนี้ เนาะนี่คุณแม่นี่
อย่างที่สกลนครเนี่ยเมื่อลูกค้าเนี่ยแวะซื้อของป่าเนี่ยกลับไปประกอบอาหาร
เมื่อกลับไปถึงที่พักเพราะว่าไอ้เห็ดเพาะที่อยู่ในกระทงเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ย
ตอนนี้มันก็อย่างที่คุณบอกว่ามันไม่ได้ถูกนะดูแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ดูเยอะอยู่นะ
ดูมันเยอะอยู่ เนาะแต่ เยอะเยอะอยู่
สอดไส้หรือเปล่าทำกระทงทรงสูงหรือเปล่า
เพื่อตบตาหรือจกตาลูกค้าหรือเปล่าเขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
คือที่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบริเวณร้านขายของป่า
ถนนสกลนครกาลสินนะที่อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครเนี่ย
พบว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเห็ดเพาะอยู่ทุกร้านเลยณณณณพศเนี้ยปลายร้อนต้นต้นฝนใช่ไหมแองจี้ตอนนี้
เพราะว่าเป็นที่นิยมของผู้บริโภคและที่สำคัญเนี่ยราคาแพงริ้วของเหนือตอนนี้กิโลเท่าไหร่
ของอีสานเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลนึงนะของอีสานเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยถึง
แล้วแต่ตามสภาพของเห็ดข้อเสียของเห็ดดังกล่าวคือหนึ่ง ปกติเห็ดเนี่ยมันจะมีน้ำหนักเบาถูกต้องไหมคุณนายมา ใช่
แต่เห็ดนี้มันมีน้ำหนักมากเมื่อนำมาจำหน่ายประกอบประกอบประกอบอาหารมันก็เลยค่อนข้างจะทำยาก
ต้นทุนมันสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาขายเนี่ยมันถึงสูงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลาซื้อขายกันเนี่ยเราเห็นอย่างนั้นน่ะอืม
ปริมาณมันได้น้อยอยู่แล้ว จึงเกิดเป็นที่ดราม่าเห็ดเพาะเกิดขึ้นเนี่ย
ทางด้านนางอรพินนะฮะแม่ค้าขายของป่าริมทางเนี่ย แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่า ครับ
ช่วงนี้เห็ดเพาะออกใหม่จะราคาแพงช่วงนี้แหละช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ราคาแพงที่สุด
เพราะเห็ดกำลังอ่อนไม่เหนียวหากใครอยากกินก็ต้องทำใจเพราะแรกเนี่ยราคาจะสูง
ต้นทุนที่ตัวเองรับมาอยู่แล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท
ดังนั้นเมื่อนำมาจำหน่ายแล้วเนี่ยนะฮะก็อาจจะเอากำไรเล็กน้อยจึงทำให้ปริมาณเนี่ยลดลง
อย่าลืมว่าเห็ดชนิดนี้มันมีน้ำหนักในตัวอยู่แล้วน้ำหนักมันเยอะอยู่แล้ว
ดังนั้นแค่สองขีดก็ขายกระทงกันร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติ
เมื่อเทออกมาเนี่ยมันก็เหลือนิดเดียวก็ลองเอาไปชั่งดูสิ
ขีดนึงมันตกร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในในกระทงกระทงหนึ่งมันก็ไม่ได้ไม่เคยเอาเอาเปรียบลูกค้า
ก็คือขีดนึงเนี่ย ก็จริง ร้อยห้าสิบบาทอยู่แล้วสำหรับตนนั้นน่ะไม่เคยเอาเปรียบลูกค้า ก็ขีดหนึ่งก็ร้อยห้าสิบ

คือมันต้องต้องแบบพอฝนใหม่เนี่ยพอ ขึ้น มันมันจะขึ้นมาตามธรรมชาติใช่ไหม
หลายวันแล้วก็โดนแดดมาวันหนึ่งเนี่ยมันจะขึ้น
คือตอนนี้คนก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำไมเหมือนแม่ค้าขายของป่าที่สกลนครเนี่ยโกงหรือเปล่า
เขาพยายามจะพูดเลยคุณก็ลองชั่งดูสิ แน่นอนตอนนี้ ขีดนึงอะ ขีดนึงมันตกร้อยถึงร้อยห้าสิบบาท อืม ว่ามันขีดหนึ่ง
ถ้าสมมุติไปขีดละสองอันนั้นอาจจะแพงแต่ที่ภาคเหนือแพงกว่า
เพราะว่าถ้าเกิดออกใหม่เนี่ยจะแพงเพราะว่าเขาเรียกว่ามันหนุ่ม
เขาบอก พอกัดมันยังเพราะในชื่อมันแล้วก็น้ำต่างก็จะเข้ามาในปากก็
ข้างในก็จะแบบนิ่ม ไอ้นี่คือเราไม่อะไรเนี่ยเราไม่กินเห็ดถอบ
ค่ะ เห็ดถอบก็คือเห็ดขบหอบภาษาเหนือเรียกว่าเห็ดถอบ

นี่ไงเขาบอกเลยเพราะแพงเวอร์ เพราะแพงจริง
วันนี้เพราะฉะนั้นอีสานวันนี้อีสานถูกกว่าภาคเหนือ
ภาคเหนือกลับกลายเป็นแพงเพราะว่ามันมีไฟป่า

เขานี่แหละเผาป่าเพื่อเขาจะเอาเห็ดกันนะ
ที่เขาเผาป่าเผาป่ากันเนี่ยมันแพงอย่างนี้ใช่ไหม

บางคนเขาบอกว่าสามารถเก็บเห็ดได้บางปีเนี่ย
ตั้งตัวได้เลยดีกว่าปลูกข้าว
เขาก็เลยไม่รู้ว่าเขาก็เลยบอกอ้าวบรรพบรุษเขาเผาป่ากันมา
เพื่อที่จะเอารอเห็ดเพาะเนี่ยแหละเนี่ย
แต่อีสานอีสานไม่ได้เผาป่า

มันก็จะมีเห็ดของมันขึ้นมาอย่างนี้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นขออนุญาตให้ชี้แจงเลยนะฮะว่า
มันไม่ได้มีการกำไรหรอกแต่อีกสักแป๊บนึง
เมื่อมันออกมากขึ้นมากขึ้นราคามันก็จะถูกลงมา
แต่ตอนนี้มันเพิ่งออกมาใหม่
พ่อค้าแม่ขายเนี่ยก็ไม่ได้กำไรอะไรมากมายหรอก

ตรวจสอบก่อนซื้อทุกครั้งว่าสมเหตุสมผลไหม
แล้วที่เอาใบไม้ไปยัดยัดยัดยัดน่ะ นี่นี่นี่กิโลสี่ร้อยกว่า
เห็นไหมล่ะ อ้าวแล้วไม่ขีดละร้อยห้าสิบอะกิโลสี่ร้อย
แล้วแต่ที่ แล้วแต่ที่นะ เขาแบบรับมาขายต่อก็จะแพงขึ้น
แต่บางคนเขาไปหามาเองก็จะถูกหน่อย อันนี้คือ
แต่ตอนนี้ที่เขาขายกันอยู่เนี่ยเฉลี่ยโดยที่เขาพูดเลย ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย
มันแล้วแต่เห็ดมันมีเห็ดหนุ่มเห็ดแก่ด้วยเหรอเธอ เขาบอก ใช่เห็ดหนุ่มเห็ดแก่

เอาล่ะก็ว่ากันไปผู้บริโภคกรุณาเข้าใจหน่อย

ไม่ได้หนุนจนกระทั่งแบบว่าเอาเปรียบ
อีสานถ้ามีป่าศักดิ์จะมีเห็ดเผ่า

คือใบไม้มันทับถมกันไว้มันก็จะ เออมันก็พึบขึ้นมา
อีกเรื่องหนึ่งเป็นอาชีพขึ้นมาได้เลยทีเดียวนะ

จากอินสตาแกรมที่มีชื่อว่าจิ้งจกเอแบค
ซึ่งก็เป็นข้อความลงโฆษณานะ
จะดึกแค่ไหนเราก็ไปจับให้นะ
รับจ้างจับจิ้งจกตุ๊กแก่แมงมุมเก๋ไหมคะ
ภายในหอพักย่านมหาย่านย่านมหาวิทยาลัยอสัมชันนี่แหละนะ
หรือว่าเอแบ็ครวมถึงบ้านเรือนต่างนานานะ

ซึ่งก็ได้รับความสนใจมากเลยทีเดียว
เรื่องราวแบบนี้เนี่ยนะเราก็เลยต้องแอบไปถามนี่เลยค่ะ
นายนัฐเกียรติสุรพิพิษนะหรือว่านอฟเนี่ยอายุยี่สิบสองปี
เขาก็เป็นนักศึกษาอยู่ชั้นปีที่สาม
เขาเปิดเผยอย่างนี้ว่าตนเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวเลยนะ
จิ้งจกตุ๊กแกอะไรอย่างนี้ต่างๆนานาเพราะว่าเล่นเล่นตั้งแต่เด็กๆอันนี้ดูน่ากลัวนิดนึงนะอย่างเงี้ยเล่นตั้งแต่เด็ก ๆแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเขาแมลงสาบ
จับเจิบอะไรเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าก็เฉยๆ ดังนั้นเนี่ยก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยก็มีรุ่นน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โห จิ้งจกที่หอพักเขาอะเยอะมากก็นางเป็นคนเออ
กลัวจิ้งจกไงบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงอะบอกเออเออไม่เป็นไรประเดี๋ยวนะนอฟจะไปจับให้นางก็ไปจับจิ้งจงจิ้งจกมาเกลี้ยงเลยนะ
แล้วน้องคนนี้เขาก็เลยแบบว่าลงในไอจีให้นะบอก
ว่าเนี่ยพี่นอบมาจับจิ้งจก

เพราะงูที่ไม่มีพิษเท่านั้นนะเออโดยการจับในแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะมีการเตรียมอุปกรณ์นะสำหรับจับสัตว์เนี่ยในแต่ละชนิดด้วยสนุนราคาก็อย่างที่บอกไปไหมเนี่ยนะมีสูงสุดเนี่ยไม่เกินร้อยบาทอืมอืมซึ่งจะถามบอกว่าได้
คนมาว่าจ้างเขาเยอะมากเขาก็จะขยายเครือข่ายธุรกิจเพราะเขาบอกเขามีเพื่อนอีก สองสาม คนเนี่ย นะ สามารถที่จะจับได้ด้วยใช่ เออนางก็จะทำเป็นล่ำเป็นสันเลยต่อไปนี้เนี่ยราคาคงจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เรื่อยๆก็ คงตั้งเป็นบริษัทและจับพวกสัตว์ แบบนี้ มันเยอะเยอะเยอะอยู่แล้วพี่ไม่ กลัวเหมือนกัน เออ อืม นั่นแหละ ไม่แต่จิ้งจกก็เยอะจริงๆนะมันเยอะ
ที่บ้านที่อะไรเป็นธรรมดาแมงมุมก็จับได้นะคนที่แบบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย เออเห็นแล้วกลัว นะ แปลกนะฉันก็จับได้นะจิ้งจก เออไม่มี ปัญหาแต่ บางคนก็คงอยากแย่ เนาะ นี่ นี่นี่นี่ จิ้งจกเห็นไหมล่ะเนี่ย จับมาเนี่ย ได้จิ้งจกมันก็จับได้หมดอะคุณ มดดำจับ ทุกอย่าง เลย
จริงเหรอทำไมกูยิ่งชมเห็นน่าเกลียดเลย

จริง แล้วแบบเอามาวิ่งใส่ผมอะโอ้ผมก็วิ่งตุ๊ดแตกแบบโอ้ย
จะตกเขาอะผมอะ เธอถ้าฉันอยู่กับเธอได้อะอีสัตว์พวกเนี้ยมัน
ไอ้สัตว์พวกเนี้ยไอ้สัตว์ พอกันแหละ
แกอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องมีคำว่าอีไม่ต้องมีคำว่าไอ้
สัตว์พวกนี้เออสัตว์พวกนี้
มันน่ากลัวไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของเธอหรอก
มันก็คือสัตว์แต่ถ้าสมมุติฉันอยู่กับหนุ่มกัญชัยได้นะ

แต่เนี่ยเป็นคนที่มีพิษ เออพิษแล้วเราเผลอไม่ได้ด้วย
ปากก็ เผลอเหมือนงูอะนึกออกปะงูเวลาเผลอปุ๊บมันฉกปั๊บโอ้โหอันนี้แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องยิ้มแต่
ข้างหลังกูตายแล้วพร้อมพร้อมจะต้องโดนแทงตลอดเวลา ถูกต้อง เธอโดนแทงตลอดเวลาเลยพลุนไหมไหน
ดูดิ เหรอ โอ้ยเลิศสายธรรมะดูจิตสิดูจิต ไม่เราต้องทำใจ ทุกวันนี้อโหสิ ตอนนี้ไปต่อกรเขาไม่ได้นะ
เขาเป็นลูกชายใคร เขาเป็นลูกชายใคร ช่วงหน้านะครับ ตามหาทั้งอำเภอเพื่อเจอเธอคนเดียว ไอ้บ้า เอาละเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมา
คุณยายหลงป่าเขาเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ของป่าเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
อันนี้ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่นะฮะเมื่อช่วงเย็นวานี้

คือเขาถึงขนาดยกอำเภอตามหายายเผิน
เขาเนี่ยหลงป่าไปแล้วก็เชื่อว่าตอนนี้นางโดนอาถรรพ์บังตาเอาไว้
นะเหตุทำไมต้องอ้าวต้องเออต้องเออไปนั่งอ่านเล่นไหม

คือใช้ทั้งหน่วยกู้ภัยกำนัน ไม่ผิดฮะเต็มที่ไปเลย
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยหนึ่งร้อยคน
ในการออกค้นหานายเผินดำใหม่เนี่ยนะอายุของเขาเนี่ยแปดสิบหกปี

เมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย

โดยคุณยายเนี่ยนุ่งผ้าถุงสีชมพู
สวมเสื้อสีดำแขนสั้นลายจุดสีขาว
ลูกหลานเนี่ยก็ได้ออกตามหาถึงถ้ำ
แต่ตามหายังไงก็ตามหาไม่เจอไม่พบตัว
จนกระทั่งช่วงเช้านายสุวิทย์อายุห้าสิบเก้าปีลูกชายคนโตก็ได้ไปแจ้งความ
เพราะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมล่ะตามกฎหมายว่า
ต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงมันถึงจะแจ้งความได้
นายอำเภอทุกคนก็ได้สั่งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องชาวบ้านเกือบทั้งอำเภอเลยนะครับ
ช่วยกันระดมหาเจ้าหน้าที่จำนวนมากถูกต้อง
แต่จนหาแล้วหาอีกการค้นหาก็ยังไม่พบเจอตัว
หน่วย กู้ชีพนะฮะก็ได้จัดกำลังห้านายลงพื้นที่ค้นหา
โดยนายนรงชัยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมค้นหาพร้อมด้วย
ชายที่เคยหายตัวไปเขาบอกตรงนี้เคยมีคนหายตัวไปก่อนอยู่แล้วนะ
เขาถึงเชื่อว่ามันจะมีคนหายไปเรื่อยอย่างนี้อยู่แล้ว
ชายคนนึงเนี่ยชื่อคุณสุกเกษมเนี่ยชายที่เคยหายตัวไปที่เขานานอน
ที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ก็ได้เดินทางบอกว่าตัวเองเคยไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อคนที่ก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวใช่ไหม เออเออ ถูก นะ
เขาก็เลยบอกจะต้องมาทำพิธีหน่อยต้องทำพิธี
เราต้องทำพิธีบอกว่าเพราะพวกนี้มันมีเรื่องจริง
แล้วก็คุณยายเนี่ยได้อยู่เขาก็บอกว่าเนี่ยก็อ้างว่าคุณยายเนี่ยได้อยู่ทางติดตะวันออกเฉียงเหนือ
แล้วก็ตอนนี้เขาบอกเขามองเห็นนะคุณยายยังมีชีวิตอยู่
และเมื่อทำพิธีเสร็จเจ้าหน้าที่ชาวบ้านจะออกระดมค้นหา
แต่ก็ทำพิธีเสร็จแล้วมันน่าจะเจอถูกต้องไหมก็ยังไม่เจอ
ก็ยังแต่คาดว่าตอนนี้น่าจะมีอะไรบางตาอยู่เขาบอกอย่างนั้น
คุณสุวิทย์ซึ่งเป็นลูกเขาบอกแม่เนี่ยเป็นคนหลงลืม
เพราะอายุก็แปดสิบหกแล้วกลัวเดินออกจากบ้านเดินไปเรื่อยเนี่ยแล้วก็เกรงว่าจะไปเป็นลมในสวนปาล์มไง
สวนยางเพราะตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยข้าวยังไม่ได้กิน
ตนก็เลยกลัวสิ่งหนึ่งที่ลูกหลานกลัวเขามากที่สุดคือเรื่องอาถรรพ์ในป่า

แล้วจนถึงตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงานออกมาช่วยกันค้นหาแต่ก็ยังไม่พบแม่เลย

เจอแล้วมาในสภาพแข็งแรงไม่อิดโรยแต่อย่างใดหายไปสามวัน

เขาบอกว่าห่างจากบ้านคุณยายเนี่ยคือประมาณสองกิโลที่เจอค่ะ
ก็กลับมาถึงบ้านสร้างความประหลาดใจให้แก่คนในหมู่บ้านเยอะ

ไก่มาเองแล้วก็เนื้อตัวสะอาดสะอ้าน

แต่ตอนนี้คือแกลืมแกก็เลยไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนมา
แต่แปดสิบหกอะไม่ได้กินข้าวอะ

ก็ไม่ถึงขั้นแบบว่าโอ้โหคุกดินคุกอะไรอย่างนี้

ถ้าสมมุติเอาจริงก็คือมันก็อันตรายนะ

ค่ะเนี่ยล่าสุดก็เดี๋ยวต้องไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล

มันมีมันมีแบบว่าเมืองอีกเมืองหนึ่ง

จบแล้วจบแล้ว เราไปกันต่อผัว

เมืองอินดอร์รัฐมัธยะ
ประเทศทางตอนกลางของประเทศอินเดีย

ของช่องคลอดทั้งหมดนี่ก็เกิดการอักเสบก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะนางก็เลยแบบว่า ถูกส่งตัว
เออคุณพระดำฮะคุณม้าฮะ ขอความกรุณานะครับ ไม่นะ ปิดแล้วค่ะ
ของฉันปิดนะฉันปิดนะ มันมาจากใครฮะ

มันมีไลน์ถ้าเกิดว่าเขาเขาแอดถึงคุณเนี่ย

ริงสั่งและสอนแล้วก็จดแล้วจำมารยาทอืม
ต่อค่ะ มานี่ก็แบบว่าเกิดอาการติดเชื้อภายในช่องท้องเลย
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องไปเอ็กซาเรย์นะ
ก็มีไข้คือไม่สบายเลย

อยู่บริเวณในช่องช่องคลอดเนี่ย

นี่ไงนี่ไงคุณดูสิ
เป็นที่บิดมอเตอร์ไซค์ค่ะคุณคะ เออ สาเหตุคืออย่างนี้ ฝากไว้ในกายเธอ
เขาเนี่ยโดนสามีเนี่ยนะถูกแบบว่า ทำในลักษณะแบบว่าเอาไอ้ทารุณกรรม
โดยการที่เอาไอ้ที่บิดมอเตอร์ไซค์สอดเข้าไปในนั้น

เพราะนางเมียเนี่ยเสือก

ดันไปรู้ว่าผัวตัวเองเนี่ย
ไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่น

คือผู้ชายไปมีอะไรกับคนอื่น

แล้วบอกด้วยนะบอกว่าอย่าไปบอกใครนะ

ผัวอายุแค่สามสิบห้านะแก่กันห้าปีเท่านั้นเนี่ย
เธอเชื่อไหมเรื่องราววันนี้เกิดมาสองปีแล้ว

อยู่ในนั้นมาสองปี อ้าวมาลงมะเร็งไม่กินเหรอ

สุดท้าย ไม่ไม่มันเป็นไอ้พลาสติก มันเป็น

นางก็จะต้องไม่มีลูกอีกต่อไปโอ้โหลูกหกแล้วพอแล้วไม่ต้องมีก็ได้นึกออกไหมดังนั้นเนี่ย
ก็ห้ามบอกด้วยห้ามไปหาหมอด้วยบ้าเปล่าวะเนี่ย

ผมสังเกตแฮนด์มอเตอร์ไซค์ของคนขับรถบ้านคุณมันหายไปนะ

ไปตรวจสมองบ้างป่ะ อยู่ในก้นคุณหรือเปล่า
ไปไปไปตรวจสมองบ้างฟุ้งซ่านแล้วเราอะกินน้ำเยอะๆเนี่ยกินน้ำนะ
บอกหน่อยนะ เพอร่าเพอร่า เพอร่า กินหน่อยนะเพอร่าจะได้ไม่ฟุ้งซ่านเออกินไปสักนะ อ้าววันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่คนไทยรวมใจ กินซะหน่อย
เป็นหนึ่งเดียวนั่งเฝ้าหน้าจอ

เพื่อลุ้นโชคกันอย่างพร้อมเพลียง
กับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล

ก็ขอแสดงความยินดีด้วยฮะ

นะฮะได้ลุ้นโชคกันหลายแบบทีเดียวนะครับ
หลังจบการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
กดเลยดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันห้าสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับ
กดได้ทุกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของทุกเดือนเราจะกดกันอย่างนี้จนถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้นะฮะ
ครับผมก็ขอย้ำนะครับว่าเราเนี่ยแจกจริงเพราะในวันนี้นะครับ
เรามีโฉมหน้าผู้โชคดีคนล่าสุดมาอวดด้วยนะครับราศีคนดวงดี
นี่ไปดูนะฮะจะมีออร่าขนาดไหนลองดูครับ

เป็นหนึ่งแสนบาท โอ้โห
ชื่อนิชานันอินทิเดชค่ะ มาจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
รับไปเลยทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาท
แต่สลากมากมายขนาดนี้นะครับเราไม่ได้แจกแค่สองรางวัล
เรายังมีทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทอีก ยี่สิบ รางวัล
ใครจะเป็นผู้โชคดีบ้างไปชมกันเลย
เห็นไหมว่าทองแสนเขาลุ้นกันง่าย
หลังจบการถ่ายทอดสดออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถ้าคุณอยากเป็นผู้โชคดีรับทองแสน
ก็กดเลยดอกจันทร์ห้าห้าศูนย์ดอกจันทร์ห้า

ยิ่งกดมากยิ่งมีสิทธิ์มากฮะ

นมใหญ่กันนะ มากด้วย
เดี๋ยวจะพาไปดูลูกสาวฉันไปเดินเมืองคานอีกแล้วจะปีนี้ เดี๋ยวมา ไปไหม
นี่คุณไอ้ม้าสรุปเต๋อฉันทวิทย์กับใหม่

แต่เขายังไม่ได้ตอบว่าเป็นแฟนอย่างเต็มตัวไม่ใช่เหรอแองจี้
นี่ดูสิ น้องบอกว่าอย่าเพิ่งรีบค่ะ

คุยคุยกัน คุยคุยกันนานแล้วเนาะ

เต๋อเจอเต๋อเต๋อบอกครับ

เขาบอกว่ายังไม่ใช้สถานะแฟนอย่างเต็มตัว

มักจะมีโมเมนต์หวานมาให้แฟนคลับได้ชุ่มชื่น

ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของใหม่

หนุ่มเต๋อก็ไม่รอช้าเป็นคนแรก

ข้อความนะฮะวันเกิดฝ่ายหญิง

เรียกว่ามาไวเลยล่ะ
โดยเจ้าตัวก็เผยภาพคู่ต่างยิ้มให้กัน
แล้วก็มีความระมุนมากใช่ไหม

แล้วก็มีแคปชั่นว่าสิบหกพฤษภา

ขอให้หนูแฮปปี้ฮาเฮ
งานนี้ก็เลยมีคนออกมาแซว
หนุ่มเต๋อด้วยว่าเก็บ

เหรอเธอ ลุงกับลิง ลุงกับลิงใครคือลิง
ลิงก็คือใหม่ไง อ๋อ

เต๋อหล่อเนอะ อืม เต๋อหล่อ

เต๋อเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วแปลว่า ก็ส่วนใหญ่อะ งง

ไปดูลูกสาวดิฉันก็ไปเดินพรมแดงนะอันนี้ก็เป็นวันที่สอง

ก็จะดูโป๊เปื่อยนิดเข้าใจไหมเพราะว่า

แต่ที่น่ารักมากคือมีลูกชายสองคน

นี่สายฟ้าพายุก็ยืนอยู่ข้างล่าง

หน้าประตูโรงแรมกันเลยทีเดียว นะคะแต่งตัวน่ารักเนาะ
นี่แหละค่ะตอนนี้แม่ก็เลยมีความรู้สึกมีความสุขมาก

คือเรื่องของเรื่องมันไม่อยากจากลูก

นางก็ตะกะเตงลูกนางเนี่ยไปทุกที่ที่เวลานางเนี่ย
เดินทางไปต่างประเทศถ้าสามารถทำได้

งานนี้เหรอก็มีปูปายาก็ไป ปูปายาไป
ไปซีลิต้าก็ไป

เปยปานวาดเปยปานวาดไปเดินกับเขาไปเดินพวกนี้ นี่สีลิต้า

มินพิชยามั้งคะ อ๋อมินพิชยาเหรอเขาเป็นเขาเล่นหนัง เขาเขาไปเล่นหนัง โอ้คุณแม่เขาไปกันนู่นเต็มเยอะมาก ไม่เหมือน
เมื่อก่อนฉันไปแค่ฉันคนเดียวเองกับชมพู่ ฉันเคยไปเดินนะ ไม่แล้วเขาไปเขาไปเล่นหนังกันเหรอเขาไปทำอะไรกัน ใครคะ เนี่ยดารา
เขาก็โคกันโดยให้เด็กเนี่ยน้องเนี่ยคนไหนก็ได้ที่ทางเนี้ย
เราเลือกไปเนี่ยก็ให้ไปเดิน
ไม่ไปเดิน แนวนั้นไม่กล้าพูดเดี๋ยวมีเรื่องอีก

ใช่ไหมล่ะก็มันมีคนนะเจ็ดแปดแสนเนอะเสียเงินเนอะ

แต่ที่แน่เอาอย่างนี้ไหมเอาอย่างนี้ไหม
กล้องของฝรั่งเนี่ยแทบไม่ถ่ายเลย

แต่ว่าแต่ว่าอันที่เราเห็นเนี่ยก็คือกล้องของเราเองถ่ายแล้วก็เอามาลง อ๋อมีกล้องของเราเอง
ไม่ถ่ายเลย ก็ฝรั่งเขารู้จักที่ไหนล่ะ ก็นั่นน่ะสิ ฝรั่งเขารู้จักที่ไหนล่ะ
ปิงไปเนี่ยคือแบบพวกนี้เขาจะงาน อินเตอร์ อย่างอย่าง คนรู้จัก โกอินเตอร์
เคไหมฉันไปมาตอนนั้นเขาเล่นเป็นเกรสเคลลี่เจ้าหญิงเกรสเคลลี่

ฉันก็ไปเลยฉันก็ไปเห็นหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าดิฉันจะเดินครึ่งหนึ่งอะเพราะ
เพราะนักข่าวไปในหนังก็จะเข้าไปครึ่งหนึ่งของพรม
แล้วถึงจะขึ้นเดินเข้าไปพอไปยืนอยู่ตรงนั้นเราก็เริ่มแอบถ่ายไง

เราก็ไปเห็นว่าคนที่แบบว่าเดินจริงเนี่ยเขาจะมีประกาศชื่อ

แต่ว่าคนหลังจากที่เดินจริงหมดแล้วเนี่ยเขาก็ให้แขกทั้งหมดได้เดิน

เออก็เป็นแขกที่เขาซื้อตัวบ้างอย่างนี้นะที่นั่นน่ะนะมันก็จะมีคนเนี่ยยืนถือป้ายอย่างเงี้ย
คงได้ราคาดีมากเธอเข้าใจไหมเพราะมันต้องการเนี่ยเข้าไปดูในงาน
ก็ไปซื้อตัวเอาก็ได้แต่ว่าตัวนี่เขาไม่มีขายเขาจะต้องไปทำการแบบขอกันเนี่ย
มันไม่ดูอะเพราะมันไม่มีอะไรจะไปดูมันก็เอามาขายกัน
คนก็จะไปถือแต่แล้วมันก็เอาบัตรอันนี้ ไปให้พวกที่อยากเดินนะ
ไม่หรอกแต่ดาราไทยหลังมันมีโอกาสได้ร่วมงานเมืองนอกกันเยอะ

สวยก็เงินเหลือพี่หนุ่มก็ยืนสวย ก็ไปยืนไปยืนสักแป๊บนึงเขาก็จะมีแบบให้จุดให้เราโพสอะไรอย่างเงี้ย ก็อยาก
ถ้าเกิดไม่มีใครเอาแล้ว ครั้งหนึ่งในชีวิตเหรอครั้งหนึ่ง
ในชีวิต แต่ถ้าเกิดเราไปที่น่าสนใจเขาก็จะเรียกเรา

และเสร็จแล้วพอเรารับมาเนี่ยแล้วเราก็ติดต่อกับมันเนี่ย
มันก็จะส่งรูปมาให้แค่นั้นน่ะไม่เห็นจะได้อะไรเลย
มันคิดเงินเราเหรอมันคิดเงินเราเหรอ นี่มีคนลงมาเนี่ยนะ
เขาอยู่ในเรื่องราวของงานของเป็นนักข่าวเนี่ย

เขาคุยมาบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยทีหลังได้ไหมอะ
พูดไปแล้วเดี๋ยวก็ฉันโดนอีก
อ๋อเหรอ อะ อะอะอะพักก่อนพักก่อน อ่าพูด เลย

บอยบอยบอยถอดเสื้อแล้วเหรอ ถอดเสื้อ

งัดความเกลียนเข้าสู้กับคุณอ้ำนมเด้ง

เอาหน้าเขาไปสวมทุนของคุณอ้ำ

นี่นะครับเพลิงนาคา

เนี่ยนะครับนี่พระเอกคุณอ้ำเนี่ยเป็น

สิงหานคราช

กรี๊ดกราดกรี๊ดกราดนี่อีกคนนึง
นี่คือเขาชื่ออะไรไผ่ป่ะ ไผ่ไผ่

นะครับโบ๊ทใช่ไหม
คืองานนี้เนี่ยคุณบอยก็ต้องงัดความเกลียน

จนทาง คุณอ้ำอธิชาตินะฮะเขาได้มีการนี่ไง

ปะเกินขโมยนม

บอกวอนกรมทรัพย์สินทางฟาร์มโคนม

ในบทบอยไม่ต้องถอดเสื้อใช่ไหมล่ะ อ๋อ อ่า

มันเป็นมันเป็น ตัดต่อ มันก็ตัดต่อ

อืมเนาะว่าไป

พรุ่งนี้กลับมาเจอหลังครบทรงชาตินะฮะ

สวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ